ได้เวลาอร่อยมื้อดึกกันแล้วนะคะ
โดยเฉพาะใครที่มั่นใจว่าเป็นคนรับประทานเร็วรับประทานจุนะคะ
เพราะร้านนี้บอกว่าถ้าหากรับประทานอาหารได้ภายในเวลาที่กำหนดมื้อนั้น

เพราะฉะนั้นค่ะคุณเขมิกาพรมพันธ์ใจผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวี
จึงขออาสาไปท้าประลองว่าจะสามารถรับประทานฟรีหรือเปล่า

และปกติสามารถรับประทานได้ประมาณ สี่ถึงหก คนค่ะ
เหตุที่เราต้องสั่งข้าวราดแกงกะหรี่จานยักษ์ใหญ่มหมาขนาดนี้
อิ่มท้องของฟรีมีรางวัล
ด้วยนี่ การดวลท้าประลองรับประทานข้าวแกงกะหรี่ให้หมดภายในเวลาที่กำหนด
อันนี้มาจากญี่ปุ่น อ่าไอเดียแล้วก็มาจากญี่ปุ่นหมดเลย เป็นญี่ปุ่นเขาทำแบบนี้ เยอะนะครับครับ เยอะไหม แล้วเป็นขนาดเท่าไหร่คะน้ำหนักเท่าไหร่ อ่าเยอะ
เยอะสุดก็สองกิโลนะครับ บ่อยๆครับ

ที่สุดตอนนี้ประเทศไทยสี่นาทีนะครับ
คืนนี้ขอเป็นตัวแทนทีมครบข่าวดึกมาทดสอบความจุของกระเพาะกันหน่อยค่ะ

ไม่ไหวจริงๆนี่ขนาดแค่เบเบ สองกิโลกรัมนะคะ
แต่ว่าที่นี่ค่ะยังมีขนาดใหญ่กว่านี้และใหญ่ขึ้นไปอีกนะคะ
ใหญ่ที่สุดถึง สิบ กิโลกรัม
พระเจ้า กินระเบิดกระเพาะไปเลย

ข้าว สิบ กิโลกรัมใช้เวลารับประทาน หกสิบ นาที
อกจากนี้ยังมีขนาด แปด กิโลกรัม หก กิโลกรัม และ สี่ กิโลกรัม
ให้เลือกตามขนาดกระเพาะอาหารของลูกค้าแต่ละคน
กดง่ายหนึ่งคนต่อหนึ่งจาน
และนี่ก็เป็นโฉมหน้าของผู้ชนะและผู้ท้าชิงค่ะ

ถ้าใครไม่อยากลองของที่นี่ก็มีขนาดปกติให้เลือกรับประทานค่ะ
มีทั้งหมูและเนื้อราคาเริ่มต้นที่หนึ่งร้อยหกสิบบาท
ส่วนเรื่องรสชาติบอกเลยค่ะอร่อยเข้มข้น
รสชาติของเราจะรสชาติเข้มข้นเข้มข้นมากนะครับ
ครับ ต้มอ่า อืมแล้ว

ชั่วโมงนะครับครับ
ใครที่อยากลองชิมหรืออยากจะไปท้าประลองข้าวแกงกะหรี่เลิศรส
มาที่ร้านโกเคอรี่ได้ตั้งแต่เวลา สิบเอ็ด นาฬิกาจนถึง สอง นาฬิกา

สุขุมวิท สามสิบเก้า ธนิยะสีลม และประชาชื่น
เขมิกาพรมพันธ์ใจ ข่าวเทรัฐทีวี รายงาน